ไปดูที่อุดรธานีกันหน่อยนะคะมีรองผู้อำนวยการท่านหนึ่งอยู่อยู่
ถูกคนร้ายปีนข้ามรั้วมาแล้วก็ยิงบาดเจ็บ
ซึ่งเขาก็ยังงงอยู่ว่ามันเกิดจากอะไรสาเหตุคืออะไร
เพราะว่าคนร้ายที่ปีนเข้ามาเนี่ยถามหาคนชื่อชาติ
แต่ว่ารองผู้อำนวยการคนนี้ค่ะชื่อว่านายวิเชียนนามวงอายุห้าสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโกยอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เย็นเมื่อวานนี้ค่ะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในบ้านพักของเขาเลย
ตำรวจสอบสวนก็ทราบมาว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ภรรยาแล้วก็ลูกชายของนายวิเชียนออกไปตลาดเพื่อซื้อกับข้าว
ส่วนนายวิเชียนเองอยู่สวนหลังบ้านค่ะกำลังทำอะไรรู้ไหม
สถานที่จัดงานแต่งให้ลูกสาวลูกสาวกำลังจะแต่งงาน
พ่อก็เอาไปเตรียมสถานที่ซิว่าจะจัดตรงไหนอย่างไร
ปรากฏว่าอยู่มีคนร้ายเป็นผู้ชายสองคนนะคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์สีแดงมาจอดหลังบ้านแล้วคนร้ายที่นั่งซ้อนท้าย
อายุน่าจะประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปีรูปร่างผอมสูงค่ะ
รั้วคอนกรีตเข้ามาในบ้านเลยนะแล้วก็ร้องถามบอกชาติอยู่ไหน
ถามหาคนชื่อชาติ นายวิเชียนกำลังจะอ้าปากตอบเลยว่าที่นี่ไม่มี
หรืออะไรก็แล้วแต่ยังไม่ทันจะได้เปล่งเสียงออกมา
คนร้ายชักอาวุธปืนสั้นยิงใส่ไปหนึ่งนัดเลยนะคะ
กระสุนเนี่ยถูกเข้าที่แขนพอโดนยิงปุ๊บนายวิเชียนก็รีบวิ่งหนีเลย
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านคนร้ายเห็นแบบนั้นก็รีบหลบหนี
ทางหมู่บ้านสามพร้าวค่ะ เพื่อนบ้านพอได้ยินเสียงก็รีบออกมาดู
แล้วก็นำตัวนายวิเชียนส่งโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองนาคำ
ตอนนี้นายวิเชียนอาการปลอดภัยแล้วนะคะเขาบอกว่าเขาจำใบหน้าคนร้ายได้
และจำได้ด้วยว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มาดูลาดเหลาประมาณสักสองสามวันก่อนลงมือก่อเหตุด้วย
ตำรวจก็เลยตั้งประเด็นเอาไว้เบื้องต้นคือชู้สาวหรือไม่ก็เป็นการล้างแค้นส่วนตัว
ตอนนี้กำลังเร่งติดตามไล่ล่าคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่นะคะ